มันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่เขารักกัน

อย่างคู่ของพี่สุนารีกับหนุ่มวาวเตอร์
อายุห่างกันกว่ายี่สิบปี

เมื่อวานนี้ถูกต้องแล้วนะคะเอามีอีกหนึ่งคู่

เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เตรียมจะวิวารอบสอง
กับแฟนสาวที่มีอายุห่างกันถึงยี่สิบปีเช่นเดียวกันค่ะ
นักแสดงรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี

เปิดเผยข่าวดีเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาเป็นครั้งที่สอง
กับแฟนสาววัยกระต่อที่อายุอนามห่างกันถึงยี่สิบปี

โดยพิธีเช้าจะจัดขึ้นที่สวนหลวงรเก้า

เนื่องจากทั้งคู่ชื่นชอบการออกกำลังกาย
และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นรักต่างวัยในครั้งนี้ด้วย
ขณะที่งานฉลองมงคลสมรสก็จะจัดขึ้นในเย็นวันเดียวกัน
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดเก๋ในทีมนักกีฬาออกมาเรียกน้ำย่อยกันด้วยค่ะ
ซึ่งคุณนงธนงศักดิ์เองก็เคยสูญเสียภรรยาไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน
และกลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมากว่าสิบปี
กระทั่งได้พบรักกับแฟนสาวรุ่นลูกที่สนามมวยโรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อสี่ปีก่อน
และได้สารสัมพันธ์เรื่อยมาจนเตรียมจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ
อีกหนึ่งคู่ที่ประกาศข่าวดีล่วงหน้าแถมมีกลิ่นดราม่าโชยมาเบา
เรื่องถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ฐานะของว่าที่เจ้าบ่าว
แต่เมื่อผ่านเรื่องชวนปวดหัวมาได้
ว่าที่เจ้าสาวนุกสุธิดาก็เตรียมจูงมือว่าที่เจ้าบ่าวชาวมาเลเซีย
มูฮามัติฮากีมบินอาซาฮา
เข้าพิธีวิวาตามประเพณีศาสนาอิสลามในวันเสาร์นี้ที่บ้านเกิดของฝ่ายชาย
และก่อนจะถึงวันงานแฟนก็ได้ยนต์ภาพความหวานของทั้งคู่

ซึ่งเผยแพร่โดยฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ
ที่รับหน้าที่ถ่ายภาพในวันสุดพิเศษนี้
รวมถึงเตรียมชุดแต่งงานให้ทั้งบ่าวสาว
โดยเฉพาะฝ่ายหญิงในภาพสวมชุดนิกะสุดสง่างาม

ขณะที่ตัวเสื้อด้านในเป็นเสื้อแขนยาว
พร้อมผ้าลูกไม้ที่ปักด้วยเพชรสวารอฟสกี้อย่างพิถีพิถัน
ผสมผสานความเป็นไทยในแบบประยุกต์ค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าช่วงนี้คนโสดตายไปเลยค่ะ
ตายไปเลย มันหวานอะไรขนาดนี้แต่ละคู่
คุณต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลพรีเวดดิ้ง

อย่างที่บอกแหละเรื่องราวของความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า
เราจะแต่งงานกี่รอบบางทีเราอาจจะเจอรักแท้เมื่อวันที่แบบเราอายุมากแล้วก็ได้
ก็วันที่เราพร้อมวันที่เราเรียนรู้มามากพอแล้วอะไร